ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เราตามต่อกันให้นะคะ

กรณีที่คุณแม่ท่านหนึ่งอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นชาวหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
คลอดลูกออกมาแล้วลูกเนี่ยก็เสียชีวิตตั้งแต่ลูกคนแรกนะคะ
น้องพอสเสียชีวิตสองเดือนสิบสี่วัน
คนที่สองก็คือน้องปาร์ตี้เสียตอนหนึ่งเดือนสิบสี่วัน
ล่าสุดลูกคนที่สี่น้องเนเน่เสียไปอีกแล้วนะคะ

หน่วยที่ลงท้ายคือลงท้ายด้วยสิบสี่วันทั้งหมดเลย
คือในทางวิทยาศาสตร์หมอชนะสูตรพลิกศพแล้วนะคะ
บอกว่าน้องเนเน่เสียชีวิตเนื่องจากว่ามีอาการหัวใจโต
แล้วเส้นเลือดมันเกินมาสามเส้นก็เลยทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจมากเกินไป
ส่วนภาพนี้ค่ะในทางศัยศาสตร์ทางครอบครัวบอกว่าก็ต้องการเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เป็นวันแข็งวันอังคาร
หมอปลาลงพื้นที่เลยนะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีเดินทางไปที่บ้านของนางสาวสิริพร
สิงสาธรณ์อายุสามสิบสามปีนะคะเป็นแม่ของน้องเนเน่
แล้วจะบอกว่านอกจากลูกสามคนที่เสียชีวิตไป
ลงท้ายด้วยสิบสี่วันแล้วนะคะบ้านหลังนี้พี่สาวของคุณแม่น้องเนเน่
ก็เสียชีวิตตอนอายุสิบขวบเหมือนกันนะคะ
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยพอเดินไปถึงหลังบ้านทางทิศเหนือ
ไปเจออะไร นี่คุณผู้ชมดูนะคะ ไปเจอหินศิลาแลงก้อนใหญ่ ก้อนนี้ที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยแหละค่ะ
กล้องค่อยซูมลงไปนะคะแล้วปรากฏว่าตรงนี้
หมอปลาเริ่มมีอาการแปลกแล้วก็อาเจียนออกมา
เหมือนกับทุกครั้งที่หมอปลาบอกว่าถ้าเกิดว่าสัมผัสอะไรแปลก
พลังอะไรที่มันแปลกหมอปลาก็จะมีอาการแบบนี้อาเจียนออกมา
หมอปลาก็เลยเชื่อว่าหินศิลาแรงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้คนในบ้านเจอเรื่องอาถรรพ์แบบนี้
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
หินก้อนนี้เลยใช่ไหมคะ ผมรู้สึกไม่ดี เดินหลบลงไป
ที่ผมผมผมโทรบอกมนต์ว่าผมฝันเห็นสารเก่าๆสีขาวๆผมก็
คิดว่าตรงหินนั้นเราทำออกมาไม่รู้อะเอาเดี๋ยวเราค่อยบอกว่าตรงนี้ผมรู้สึกไม่ดีนะพี่นะ
จะอ้วก
พี่ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามาตั้งแต่ที่ปลูกบ้านหรือมาที่หลัง
คุณผู้ชมเดี๋ยวขยายความต่อนะคะสิ่งที่หมอปลาหันไปคุยกับคุณแม่ของน้องเนเน่เนี่ยนะคะ
หมอปลาบอกว่าหินก้อนนี้มีลักษณะคล้ายกับหัวกระโหลก
ก็เลยคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับความฝันก่อนที่หมอปลาจะมาหาครอบครัวเห็นไหมคะ
คล้ายกระโหลกไหมคะลักษณะก้อนหินผีสิงเป็นหินศิลาแรง
ถูกฝังในดินคล้ายกับหัวกะโหลกค่ะคุณผู้ชม เล่าต่อเราก็ถามว่า
อะไรนะหมอปลาฝันว่าอะไรนะก่อนที่จะมาบ้านน้องเนเน่ที่หนองหานอุดรธานีเนี่ย
หมอปลาบอกว่าตอนนั้นนะหมอปลานอนอยู่ลักษณะคือกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ
จู่ก็ฝันว่านี่เราทำกราฟิกให้ดูแบบนี้ด้วยนะคะ
ฝันว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
สวมชุดสีส้มอยู่ที่บ้านน้องเนเน่แล้วก็เห็นสารพระภูมิเก่าเก่า
ลักษณะเป็นปูนเปลือยมีผ้ายันสีแดงเป็นรูปหัวกระโหลกค่ะ
พยายามที่จะเอาชีวิตหมอปลาแต่ว่าผู้ชายช่วยห้ามไว้
หมอปลาเชื่อว่าน่าจะเป็นยายกะลากะตากะลี ที่เป็นผีที่ผู้คุมเหล่าผีในป่าช้า
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่านายป่าช้าเป็นผีคุมผีอีกทีหนึ่งนะคะ
ครอบครัวของน้องเนเน่เคยเล่าให้กับหมอปลาฟังบอกว่า
ที่ดินตรงนี้ก่อนที่จะมาสร้างบ้านเคยเป็นพื้นที่ป่าช้าเก่า
จึงอาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางหรือพูดผีที่เคยอยู่บริเวณนี้มาก่อน
ซึ่งยายกะลาแล้วก็ตากะลีนั้นแม้แต่เหล่าพูดผีเองนะ
หมอผีเองพูดผีเองก็กลัวเราก็ถามหมอปลามาลองดีแบบเนี้ย
ไม่กลัวเหรอหมอปลาบอกว่าไม่กลัวเพราะมาช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
หลังจากนั้นหมอปลาก็ขุดหินก้อนนี้ค่ะออกมาจากบริเวณบ้านแล้วก็พบว่า
ก้อนหินเนี่ยเห็นไหมใหญ่นะน้ำหนักหลายสิบกิโลกรัมค่ะ
ความยาวสักประมาณหนึ่งเมตรต้องใช้หลายคนเนี่ยเห็นไหม
ค่อยกลิ้งหินออกมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ เอาใส่รถเข็นแบบนี้
บรรทุกไปไว้ที่วัดนะคะ โอ้เห็นไหมคุณกว่าจะแบบเอาขึ้นรถได้อะหนัก
หนักนะนี่ฉันว่าน่าจะหลักหลายสิบหลายร้อยกิโลกรัมนะครับ
พอเข็นก้อนหินก้อนนี้นะคะไปถึงที่วัดหมอปลาบอกว่า
สาเหตุที่คนในบ้านตายติดต่อกันอาจจะมาจากก้อนหินก้อนนี้
หากมองดีจะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายกับกระโหลกมนุษย์
และหินก้อนนี้ก็ฝังอยู่บริเวณทิศเหนือของบ้าน
จึงอาจจะกดทับหรือครอบงำคนในบ้านหมอปลาก็ใช้ค้อนค่ะ
หมอปลากล้าเหรอใช้ค้อนทุบก้อนหินก้อนนี้
รวมถึงตาของน้องเนเน่ก็ขอทุบทำลายก้อนหินก้อนนี้ด้วย
เพราะโกรธแค้นแล้วก็เชื่อว่าทำให้ลูกแล้วก็หลาน
ตายถึงสี่ศพด้วยกันนะนี่เห็นไหม
ตาของน้องเนเน่ก็ทุบด้วยคุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะครับ

ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะทุบเสร็จแล้วหมอปลาไปไหนต่อ
หมอปลากลับมาบ้านคุณสิริพรแม่ของน้องเนเน่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในบ้านแล้วไปสัมผัสคนในบ้าน
ทีละคนทีละคนเริ่มจากน้องเนธก่อน
น้องเนธเป็นลูกของคุณสิริพร
น้องวัยสองขวบเป็นพี่ของน้องเนเน่ผู้เสียชีวิตนะคะ
ด้วยการให้ผู้หญิงในหมู่บ้านมาจับมือน้องเนธแบบนี้ค่ะ
ปรากฏว่าหมอปลาเริ่มทดสอบนะ
เห็นไหมคะผู้หญิงคนหนึ่งจับมือน้องเนเน่หมอปลาก็จับมือน้องเนเน่ด้วย
ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้เริ่มมีอาการร้อนแล้วก็ชาที่ปลายเท้านะ
หมอปลาสัมผัสพ่อกับแม่น้องเนเน่ต่อก็พบว่ามีอาการแบบเดียวกันนะฮะ
น้องเนธต่อนะคะ ก็มีอาการแบบเดียวกันนะคะ
ซึ่งหมอปลาบอกว่าคนในบ้านหลังนี้มีพลังงานแฝงอยู่
ซึ่งเชื่อว่าเกิดขึ้นเพราะหินก้อนดังกล่าว
นี่เป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่น้องเนเน่แล้วก็น้องเนธนะคะน้องเนเน่กับน้องเนธเขาเป็นพี่น้องกันค่ะ
ซึ่งเชื่อว่ามีพลังงานแฝงอยู่นะคะเกิดขึ้นเพราะหินก้อนดังกล่าว
แล้วตรงกับที่หมอปลาฝันก่อนที่จะเดินทางมาก่อนหน้านี้นะคะ
หมอปลาก็เลยให้ครอบครัวของน้องเนเน่เนี่ยเตรียมทำพิธีใหญ่
ล้างอาถรรพ์ตอนแสงแรกรุ่งอรุณในช่วงเช้ามืด
วันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคม ซึ่งถือว่าเป็นวันพระใหญ่ วันวิสาขบูชาด้วยนะคะ
แล้วจะบอกว่าวันนี้เป็นวันแรงอีกหนึ่งวันนะคะ วันราหูอมจันทร์ด้วย
ใช่ครับคือเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางครอบครัวเองหมอปลาก็บอกว่าให้ให้ทางครอบครัวเนี่ยเตรียม
เขาเรียกว่าข้าวซาวน้ำเนอะน้ำซาวข้าวสิน้ำซาวข้าวน้ำแรกหมายถึงว่าเวลาเราจะไปหุงข้าวเนาะ
ก็จะเอาน้ำล้างอันนั้นเอามาเอามานะแล้วก็เอาผู้หญิงพรหมจันทร์มาคนหนึ่ง
แล้วก็มีขันน้ำมนต์ไปทำพิธีกันนะฮะขณะที่พ่อกับแม่ของน้องนะฮะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นความเชื่อแหละคุณผู้ชมต้องยอมรับว่ามันมีความเชื่อมาเกี่ยวข้องคุณผู้ชมอาจจะแบบ
ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้มันปฏิเสธไปได้ว่าว่าก็เขาเชื่อจริงอย่างนั้น
ว่ามันมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างทำให้ลูกเขาเสียชีวิตนะฮะ
ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อมันอาจจะแบบบางทีมันไม่สบายใจอะเนาะ
ต้องทำไปนะหลังจากหมอปลาทำพิธีแก้ให้เขาบอกว่าเออเขาก็สบายใจขึ้นทั้งพ่อทั้งแม่
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะไม่เกิดเรื่องร้ายกับครอบครัวอีกนะครับ
ทีนี้ หมอปลาเองยังได้ไปที่เมนเผาศพน้องเนเน่นะฮะไปเจอไปพบว่าศพของเนเน่คุณผู้ชมเผาไม่หมด
เนื่องจากว่าศพน้องก็น้องตัวเล็กเองเป็นเด็กน่าจะเผาหมดนะฮะ
แล้วที่มันแปลกใจกว่านั้นก็คือว่าปกติแล้วศพเด็กที่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น
โบราณเขาจะไม่นิยมเผาและจะฝังเพราะเชื่อว่ายังไม่ครบสามสิบสองประการ
ตามอวัยวะของร่างกายมนุษย์นะซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ครอบครัวเนี่ยเกิดความทุกข์ร้อน
แต่เมื่อเผาไปแล้วหมอปลาก็บอกว่าอ้าวก็ทำบุญให้น้องเข้าไปแล้วกัน
เพื่อให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะเหตุการณ์นี้คือเขาเขาเอาร่างของน้องไปเผาเนอะ

อีกหนึ่งความเชื่อที่หมอปลาได้บอกเมื่อวานนี้
นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะไหนหมอปลาก็มาช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านแล้วนะคะ
ช่วงนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้วใช่ไหมนี่ค่ะคุณผู้ชมหมายเลขทะเบียนรถป้ายแดงของหมอปลานะคะ
ชาวบ้านบอกว่าไปส่องซะหน่อยเดี๋ยวจะเอาป้ายทะเบียนรถหมอปลาไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วเลขเห็นไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเออมันก็แปลกนะชาวบ้านบอกว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันไปตรงกับบ้านดอนคอนหมู่สิบเอ็ดด้วย
ส่วนสิบเจ็ดมันไปตรงกับวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมวันที่น้องเนเน่เสียชีวิต
บางคนก็บอกว่าอะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดได้แล้วทีนี้ไปหาต่อ
หมายเลขทะเบียนรถที่ขนหินอาถรรพ์จากจากบ้านน้องเนเน่มาที่วัด
คันนี้แหละค่ะ พบสองสามเก้าหก อุดรธานี นะคะ อืมครับ นะฮะ
นี่แหละครอบครัวเขาเขาสูญเสียเยอะแหละพอมันมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้

ก็คือแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นกับใครก็อาจจะรู้สึกไม่เท่าครอบครัวที่เขาสูญเสียนะ
เขาทำไปเขาสบายใจก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละครอบครัวแล้วกันนะครับ